ไปดูชาวกาลสินเขาแห่ร่วมงาน
ประมูลหมายเลขทะเบียนรถครั้งที่สี่หมวด
ในความหมายการงานการค้าร่ำรวยฉับไว
ประมูลเพียงสองวันทำสถิติยอดประมูล
รวมไปทั้งสิ้นคุณทายสิกี่ล้าน

ทางจังหวัดและขนส่งทางบกจัดขึ้น
ในหมวดกไก่ช้อชิงจำนวน สามร้อยเอ็ด หมายเลข
เพื่อให้ประชาชนได้มีหมายเลขทะเบียนสวยใช้กับรถคู่ใจ
บางทีมีทะเบียนสวยใช้กับรถแล้วมันภูมิใจนะ

ขับแล้วเลขฉันสวยเลขฉันเป็นมงคลอะไรอย่างนี้นะฮะ

เพราะว่ารายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุน
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
หรือว่ากปฐเพื่อใช้เป็นทุนสนับสนุน
แล้วก็ส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ตลอดจนการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากรถทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
รวมแล้วกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทเห็นไหม
ประมูลเลขสวยแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญด้วย
โดยขนส่งจังหวัดกรสินคือท่านปียะโยมาบอกว่า
หมายเลขทะเบียนหมวดกไก่ฉอฉิงก็มีความหมายย้ำกันชัดเลยนะฮะ
การงาน การค้าอันนี้กอไก่นะ ร่ำรวยส่วนชอชิงมาจากฉับไว จ้ะ จ้ะจ้ะ
ชอบจังเลยร่ำรวยฉับไวเนี่ย รีบ

มีลวดลายเป็นกราฟิกนะครับซึ่งแน่นอนลวดลายกราฟิกเพราะว่าเป็นเบอร์เป็นหมายเลขประมูลไงคุณนะครับ
รูปโปรงลางด้วยนะ แล้วก็เป็นรูปไดโนเสาร์ลายผ้าไหมแพรวาที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ
สำหรับการประมูลที่จัดขึ้นสองวันมียอดเงินรวมทั้งสิ้นกว่า สิบสี่ ล้านบาท
โดยเฉพาะหมายเลขกไก่ชชิงเก้าเก้าเก้าเก้า กาลสิน
คุณประมูลสิคุณไปประมูลสู้คุณพี่ที่เขาประมูลได้หน่อยไหม
ไปสู้ พี่เขาไหม ก่อนก่อนหาเงินประมูลหาเงินซื้อรถก่อน นะ
แต่เลขสวยได้ทำบุญแบบนี้ดีนะครับ ค่ะก็ยัง

ติดตามกันนะคะในเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ